ไปร้องเรียนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
บอกว่านักการเมืองท้องถิ่นระดับจังหวัดเลยนะ

ยังไม่หยุดตามคุกคามเธอครับ
แล้วก็นายนัทธีพัศวีดีหลกพัฒน์

ไปพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับ

เธอไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วแต่ก็ไม่มีการหยุดพฤติการแบบนั้น
หลังจากพูดคุยกันได้หนึ่งชั่วโมงครับคุณเอมี่ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
จับได้ครั้งที่หนึ่งจับได้ครั้งที่สองส่วนครั้งที่สามเนี่ย
จับตัวคนกระทำความผิดนะฮะที่จ้างวานไม่ได้อะฮะขออภัยฮะ
จับคนที่จ้างวานเอาไว้ได้จนมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกัน
มาชอบเธอแต่เธอมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วอะนะฮะ
ซึ่งนักการเมืองท้องถิ่นนะครับนะฮะ
ปั่นป่วนชีวิตตลอดตลอดสองปีนี้นะครับ
เริ่มส่งผลกับลูกที่อายุสิบเดือนแล้ว
คือกลายเป็นคนขี้กลัวหวาดภาวะนะครับ
เขาบอกเธอสู้เลยนะไม่ยอมแล้วลองฟังเธอหน่อยฮะ

พูดถึงจันวาน ครับ
จี พี เอส นะครับเพราะว่าอะไรครับ ก็ก็จริงๆก็เขาก็

มีแล้วมีลูกแล้วเขาก็เขาก็คงไม่ยอมอะค่ะแต่ว่าในขณะนั้นที่เขาทำเอมมี่ยังท้องอยู่แล้วมันมีผลกระทบกับลูกเอมมี่มากๆตอนนี้ค่ะมันเลยทำให้เอมมี่แบบสู้ตายค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่สบายใจคือมันเหมือนถูกคุกคามอะนะคะ นะฮะ
เบื้องต้นนายนัทธีหัวหน้าภักดิ์ไทยเป็นหนึ่งนะครับ
เผยว่าแนวโน้มก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ
ผู้ใหญ่ของจังหวัดบอกเดี๋ยวจะพูดคุยหาทางออกร่วมกันนะครับ
แล้วก็จะแจ้งกลับมาว่าดำเนินการไปอย่างไรบ้างนะครับ ค่ะ